ครับกลับมาสนุกสนานกันต่อนะครับในรายการอบจมหาสนุกนะครับ
ช่วงนี้ลุ้นเงิน หนึ่งหมื่น บาทในช่วงขอตอบ

ช่วงนี้เราจะมีกูรูนะครับมาช่วยให้คุณเพชรนะครับ

แต่ดูสภาพกูรูนะครับ เหมือนเมายาดองมา
ลักษณะเหมือนเมายาดองมา

ปกติแล้วเนี่ยต้องเป็นพวกแม่แม่แต่วันนี้เป็นพวกพ่อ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

เรื่องของนครสวรรค์รู้หมด

คำถามที่หนึ่งกับคำถามที่สองนะครับผม
คำถามละ สามพัน บาท
คำถามที่สามได้ สี่พัน บาท
ถ้าตอบถูกทั้งหมดรับหนึ่งหมื่น

คำถามที่หนึ่ง

นี่คืออุทยานสวรรค์ ที่คุณเพชรเพิ่งไปเมื่อตอนเช้า

คำถามถามว่า ครับ มังกรมีเกล็ดกี่อันครับ

รูปปั้นมังกรที่อุทยานสวรรค์
มีมังกรทั้งหมด กี่ตัว เพชร เออ เอา

ช่วงเปิดรายการเนี่ยเพิ่งจะไปเยือนที่อุทยานสวรรค์มา
ลองมาดูกันครับว่างานนี้เนี่ยคุณเพชรจะสังเกตและจดจำได้หรือเปล่า
มังกรมีกี่ตัว
กรมีกี่ตัว มีกี่ตัว

ฝั่งที่หันไปเห็นภูเขา

ฝั่งนู้นน่ะ ไม่รู้ว่ามีกี่ตัว

ไป ตอบผิดโง่

รวมหมดเลยนะ มีสี่ตัว รวม สี่ตัว

กูรูคิดว่ามีกี่ตัวครับ

เพราะมีตัวใหญ่กับตัวเล็กสองตัว
ตัวใหญ่หนึ่งตัวตัวเล็กหนึ่งตัว ครับ

ตัวใหญ่หนึ่งตัว ตัว เล็กหนึ่ง ตัวหนึ่งตัวตัว เล็กหนึ่ง ตัว
เหมือนที่เพชรบอก แต่เพชรบอกมีสี่นะ ครับผม

หรือคุณจะเชื่อตัวเอง

เอาล่ะสิครับงานนี้
ความเห็นไม่สามัคคีกันแล้วล่ะครับ

มีมังกรสองตัวแต่คุณเพชรคิดว่า

เชื่อกูรูดีล่ะครับคุณเพชร

ผมว่า สี่ตัว

เราไปดูกันนะครับว่า

อุทยานสวรรค์ของเรามี

ตัวใหญ่นั้นเนี่ยสื่อความหมาย

ส่วนตัวเล็กอีกสี่ทิศ
นะครับก็มีหน้าที่ดูแล

เพื่อปกป้องอันตรายต่าง
ให้ชาวจังหวัดนครสวรรค์ครับ

ถือว่าควรจะเป็นคนนครสวรรค์มากกว่า

ให้ออกไปอยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ให้เดินเท้าไปลัดทุ่งด้วยห้ามเดินตามถนนสายเอเชีย
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นหรอกครับ
ถึงแม้ว่าข้อนี้เนี่ยจะตอบผิด
ทำให้ไม่ได้รับเงินรางวัล สามพัน บาท
แต่ยังเหลืออีกสองข้อให้ได้ลุ้นกัน
เอาเป็นว่าไปคำถามต่อไปกันเลยดีกว่าครับ ข้อสองครับ มาถึงข้อสองนะครับ ข้อนี้ดูนะครับว่า คุณเพชรนะครับ จะตอบถูกหรือไม่นะครับและกูรูจะได้ยืนอยู่บนแผ่นดินนครสวรรค์หรือไม่ ข้อสองนะครับดูภาพครับ ครับ ดูครับ ฮะเห็นไหมครับโอ้โหสวยงามเลยที่นี่นะครับนครสวรรค์มีรถไฟผ่านนะครับ ครับ
คำถามอยู่ตรงนี้ครับดูให้ดีนะครับ
รถไฟขบวนนี้คือ เลขอะไร น่าจะเป็นเลขของหัวรถจักร

เลข เลข มี เลขแรกที่โชว์ให้เห็นคือเลขหนึ่ง
น่าจะเป็นหนึ่งอะไรสักอย่าง
เจอคำถามนี้เข้าไป
คุณลิงครับช่วยใบ้หน่อยเถอะครับ

หนึ่ง เอาละไม่ตรงกัน

มองไปยังไม่เห็นเลยมีตัวเลขอยู่ตรงไหน

ขบวนรถจักรคันนี้

ตัวเลขที่อยู่บนหัวรถจากรถไฟ
ที่จอดอยู่บริเวณหน้าสถานีรถไฟ ได้อยู่

ก็คือหมายเลขหนึ่งเจ็ดหนึ่งนั่นเองล่ะครับ
เรียกว่าตอบถูกไปอย่างเฉียดฉิว
งานนี้เนี่ยอาศัยดวงล้วนแม่
ตอบถูกแบบนี้เนี่ยก็รับเงินรางวัลไปเลย
พัน บาทมาลุ้นกันต่อครับว่าข้อสุดท้ายเนี่ย
คุณเพชรจะคว้าเงินรางวัลสี่พันบาทไปได้หรือไม่
เอามาดูข้อที่สามใช้ความสามารถนะครับ

คำถามที่สามนะครับ น้องเพชรง่ายๆครับ ครับผม
จะให้ถอดเสื้อแล้วเอาหัวนมมาแตะ เอาหัวนมมาแตะแล้วให้เดาว่าอะไร ก็คุณตาก็ได้อะ
ให้ดมอันนี้ต้องใช้การสัมผัสโดยกลิ่น โอเค

จานที่หนึ่ง จานที่สอง จานที่สาม ถามว่าโมจิจานไหน
เป็นจานที่มีรสดั้งเดิมอยู่จานไหนครับ
เอาละครับดมจานที่หนึ่งก่อนนะครับ
คุณผู้ชมครับยังจำกันได้ไหมล่ะครับ
บอกที่ผ่านมาเนี่ยคุณเพชรได้ทำการชิมขนมโมจิไปแล้ว
มาถึงช่วงนี้จะจำกลิ่นของขนมโมจิไส้ดั้งเดิมได้หรือเปล่า

เอาละครับ จานต่อไปนะครับคุณเพชร

เหม็นอะ
โอเค ต่อไปต่อไปจานที่สามนะจานที่สาม
เอาละเอาละ เอาละ
อธิบายให้พ่อฟัง
อันแรกอะมีกลิ่นเหมือนใบเตย
อันที่สองกับอันที่สามเนี่ยกลิ่นคล้ายกัน
แต่ว่าอันที่สามมันจะมีกลิ่นกลิ่นหอมมากกว่าอันที่สอง
เป็นไส้ไส้หัวหอมหรือเปล่าเพราะมีกลิ่นหอม

เชิญคุณพ่อเปิดตาได้เลยครับ

ให้ลื้อนี่ต้องผิดหวัง
อัวรู้สภาพพ่อแล้ว
ถ้าสามจางนี้คือ

จังกะทิบลงยาดองตะขาบ

นี่ แต่ ลักษณะนี้ตอบได้ ตอบได้

ไม่รู้ว่าจะได้เงินหรือไม่

จานที่สองคือขนมโมจิไส้ดั้งเดิม
งานนี้เนี่ยขอตอบเองก่อน
ไม่ปรึกษากูรูเลยนะครับแม่
เอาล่ะเราลองไปฟังความเห็นของ
กูรูทั้งสองท่านกันดูดีกว่าครับ

พวกเขาทั้งคู่จะคิดเห็นตรงกันหรือเปล่า
คุณพ่อกับคุณพ่อล่ะครับ

นี่พ่อคิดว่าเป็นอันที่สาม

มีพ่อคนหนึ่งที่จะได้อยู่ที่นครสวรรค์ต่อไป

ต้องกอดขวดยาดองแล้ว
เดินลงแม่น้ำเจ้าพญา

รสดั้งเดิมคืออันไหน
มาเฉลยอันที่หนึ่งที่ทุกคนตัดทิ้งก่อน
จานหมายเลขหนึ่ง คือ

สองกับสามจะเป็นอันไหนนะครับ

ก็คือไส้ถั่วไข่เค็มนั่นเองล่ะครับ
ซึ่งในจานที่หนึ่งและจานที่สาม
เป็นขนมโมจิไส้ มะพร้าว ใบเตยและส ตอ เบอรี่ คนเดียว นะครับ พอผมนับ หนึ่ง
มีกลิ่นหอมหวาน
ทำให้คุณเพชรเกิดความลังเลล่ะครับ

ได้ชิมขนมโมจิไส้ถั่วไข่เค็มรสดั้งเดิมไปแล้วในช่วงขอบอก
ทำให้ตัดสินใจได้ไม่ยากตอบถูกแบบนี้
ก็รับเงินรางวัลไปเลยครับ
รวมของเดิมนะครับที่ข้อหนึ่งทำไว้แล้วนะครับ
ได้ไปทั้งหมด เจ็ดพัน บาทครับ

พักสักครู่กลับมาช่วงหน้านี่ได้แค่ดมช่วงหน้ากินได้เลย

อบจ.